คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกรณีเป็นเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็ทะเลาะวิวาส
ในกรณีที่คนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์แล้วก็สาวธอมนี้นะคะทะเลาะวิวาดกัน
เรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกเองก็บอกว่าเป็นคดีและหูโทษนะคะ
ก็เตรียมเรียกทั้งคนขับกระเป๋ารถเมย์มาพูดคุย
แล้วก็จะมาให้ข้อมูลที่สนพญาไทยช่วงสายนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเนาะ
เสื้อสีน้ำเงินสีกรมท่าเข้มสองคน
เป็นกระเป๋ารถเมย์กับคนขับรถเมย์พี่น้องกัน

แล้ว ก็อีกคน นึง ที่เป็นลูกศรสีเขียวนะคะ แล้วก็เหตุ
ก็คือสาวธอมนะคะเสื้อเชิดสีขาวนะคะ
คนเห็นก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าสาวธอมบอกว่า
รถเมย์ขับจี้ท้ายจนเธอรู้สึกหงุดหงิด

เธอก็ยอมรับนะว่าหงุดหงิดมีปากมีเสียงจริง
ก็เลยเป็นเหตุชนละมุนตามที่เห็นในคลิปฟังเสียงของคู่กรณีนี้กันก่อนค่ะ
คันที่เรามีมีเรื่องกันเนี่ยค่ะคือเขาขับจี้ตูดมาแล้วก็บีบแต่ไล่พอเราไป
อีกไฟแดงนึงเราพอเราจอดปุ๊บเขาก็มาจอดข้างข้างค่ะแฟนก็เลยหันไปถามว่าคือพี่จะขับจี้ตูดทำไม
ไปไหนเขาบอกก็ไม่ได้รีบไปไหนก็ให้ไปก่อนไงบอกอ้าวแล้วพี่จะจี้ทำไมรีบไปไหนเขาบอกรีบไปตายมั้งแฟนก็เลยบอกงั้นพี่ก็ไปตายสิค่ะ
แล้วก็กระโดดถีบมอไซค์เราคว่ำลงค่ะแล้วก็เกิดเหตุชุนละมุนเลยนั่นแหละตามในคลิปค่ะ
ไม่มีการยกนิ้วกลางแล้วไม่มีการเคาะประตูเรียก
ไม่มีการด่าทอบุพการีไม่มีการท้าทาย
เพราะว่าพี่คะขับรถมีคัสค่ะ
มือทั้งสองข้างต้องกำคลัตช์และกำเบรกไม่มีมือที่จะสามารถไปชูนิ้วให้ได้อยู่แล้ว
ถ้าวันนั้นเธอและแฟนทำเป็นไม่สนใจแล้วก็ขับรถหนีไป
คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ก็เลยอยากจะให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ป้องกันการปะทะกันแบบนี้ด้วยนะคะ
ส่วนฝากฝั่งของคนขับรถเมย์ร่วมบริการสาย สิบสอง
คือนายรัตนวิจิตอาทหารบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็สำนึกผิดนะคะ

แล้วก็ขอให้สังคมให้อภัยด้วย
พร้อมเปิดเผยถึงสาเหตุที่มีการด่าทอกันไปมาเพราะว่า
เครียดที่ไม่มีเงินนะคะ
เงินเนี่ยมีไม่พอสำหรับค่าเช่ารถ
แล้วก็ยืนยันเรื่องกรณีที่
เอาหมวกกันน็อกทำร้ายร่างกายเธอ

ถ้าเป็นผู้หญิงก็คงไม่ทำนะคะ
ส่วนกระเป๋ารถเมย์ซึ่งเป็นน้องชายก็บอกว่า
รู้สึกสำนึกและยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำไปค่ะ
ยืนยันเลยว่าไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีมาก่อน

พอถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ยังดูไม่ออกอยู่ดี
เพราะว่าสรีระคล้ายกับผู้ชายมากนะคะ
ส่วนที่คว้าหมวกกันน็อกไปทุบ
สาวทอมเนี่ยเพราะว่าสาวทางฝั่งคู่กร
ทำร้ายเข้ามาก่อนก็เลย แย่งกันไปแย่งกันมาทุบกันทำร้ายกันไปนะคะ อืมครับ เพราะจริงๆหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นของฝั่งสาวทอมอะนะ เออครับ ค่ะ พอคู่กรณีล้มก็เตะซ้ำทำร้ายร่างกายมีการฮึดสู้กัน
ก็เลยเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

ที่บอกว่าเป็นกระเป๋ารถเมย์อายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะ

ส่วนทั้งสองคนนี้คือ

มามอบตัวกับตำรวจสนพญาไทย
วันนี้เวลาเก้าโมงเช้านี่แหละค่ะ
พร้อมกับยืนยันว่าถ้าหากพบคู่กรณี
ยินดีจะไหว้ขอขมากับสิ่งที่ทำไปด้วยนะคะ
ส่วนนายสุกรีจารุภูมิผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก

เรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนคดีและหูโทษ

ของการแสดงกิริยาวาจาไม่เหมาะสม
เบื้องต้นอาจจะมีการพิจารณาลงโทษด้วยการปรับ ห้าพัน บาท
พักใบอนุญาตขับรถอย่างต่ำเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
พอเหตุการณ์ผ่านไปแล้วต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกนะ
ฝ่ายผู้หญิงก็บอกถ้าวันนั้นนะใจเย็นซะหน่อย
ขับรถหนีไปซะก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ